คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นกันบ้าง
คือความรักก็มีในวงการบันเทิงเนี่ย
คู่ที่ไปต่อกันไม่ไหวก็มีเหมือนกันนะคะ
อย่างก่อนหน้านี้ค่ะก็มีข่าวรักร้าวที่หลายคนบอกว่าแหม่เสียดายนะ
เพราะว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่นึงที่น่ารักนะคะ
ออกมาประกาศแยกทางกันไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ

ก็เลยทำให้ทั้งคู่ไม่มีโอกาสได้ประกาศเรื่องนี้

คุณนิวเคลียร์ก็ไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่ง
เจ้าตัวเปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่ต้องจบนะคะ

แล้วก็บอกด้วยว่าทำใจลำบากจริง
แต่เป็นการตกลงแล้วก็จบกันด้วยดีค่ะ
ตัวเธอเองและอดีตสามีพี่เพชจ้านี่นะคะ

เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสดร้อนเลยคุณผู้ชม
พร้อมกับย้ำสาเหตุที่เลิกกัน
เป็นเพราะว่าคนสองคนอยู่ร่วมกันไม่ได้

ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะไปฟังนิวเคลียร์หน่อยค่ะ

เพิ่งมีโอกาสไปเซ็นจริงก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เรื่องของเรามันคุยกันเคลียร์มานานแล้ว
มันเป็นปีแล้วเพียงแต่แค่นิวไม่ได้ออกมาพูด

เพราะฉะนั้นหลังจากที่นิวออกมาพูดแล้ว
ก็คือสภาพจิตใจนะตอนนั้นมันโอเคแล้วอะค่ะ
มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยาก
เหมือนเหมือนเราอยากเหมือนใช้คำว่าล้มเหลวในชีวิตแต่งงาน

ไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะพยายามปรับกันแบบ

แล้วมันก็ผ่านโปรเศสในการคิดด้วยสติ
ไม่ได้ใช้อารมณ์มาแล้วจริง

ถึงแม้ป๊ากับม้าจะไม่ได้เป็นแฟนกันเหมือนคู่อื่นอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ยังเป็นพ่อแม่ของไทก้าเหมือนเดิม
ก้าก็จะยังมีทั้งป๊าป๊าแล้วก็มีทั้งหมอมีอยู่

แต่ว่าก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาด้วยนะ

ว่าคู่นี้ไปต่อได้คู่นี้อยากให้เชียร์กลับมา

เขาไปต่อไม่ไหวก็ไปแบบนี้กันดีกว่านะคะ
ส่วนออร่าสาวโสดตอนนี้อย่างที่พี่แจ๊คบอกเลย

บอกว่าตอนนี้เป็นสาวแล้วค่ะก็เลยขอลั้นลากับชีวิตนิดหนึ่งนะคะ
ส่วนเรื่องหนุ่มเนี่ยถามว่ามีเข้ามาขายขนมจีบบ้างหรือเปล่า
ไปฟังนิวเคลียร์กันหน่อยค่ะ
โตเป็นสาวแล้วค่ะก็เลิกกับพี่เฮมาเป็นปีแล้วนะคะ
มันก็ต้องมีเข้ามาแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบดูใครเป็นพิเศษ
แล้วก็อยู่ของเราทำงานของเราเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบงานชุมมากค่ะ
แล้วก็อยู่กับไทก้ายัง happy กับแบบนี้อยู่ อืม นะคะ แต่สวยเนาะอืม ค่ะ อืมนะคะ แฮปปี้กับการใช้ ชีวิตแล้วก็ ทำงานอย่างเต็มที่รวมไปถึงเป็นคุณแม่ของน้องไทก้าได้แบบดีเยี่ยมสุดๆไปเลย